คุณผู้ชมคะไปดูคลิปภาพเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดบุรีรำ
มีผู้ชายอายุหกสิบแปดนะคะเขาขี่จักรยานจะไปหาเพื่อนต่างหมู่บ้าน
ปรากฏว่ามันถนนมันมืดแล้วมันเปลี่ยวมาก
มีรถตู้เนี่ยพุ่งไปชน จนโหกระเด็นกระแทกพื้นแล้วก็เสียชีวิตนะอืม
แต่คลิปภาพนี้ก็เป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถของรถตู้นั่นแหละ
แล้วก็เขาก็มอบตัวแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูภาพกัน

มองไม่เห็น ใช่ค่ะ ได้ยินเสียงโครม เนี่ยค่ะ นี่เป็นคลิปภาพโอ้โห
เนี่ยดังโครมเลยอะในหมั่นนักงามอายุหกสิบแปดค่ะ
เป็นคนที่ปั่นจักรยานแล้วก็ถูกรถชนนะคะ ดวงไฟที่เห็นเป็นไฟหน้ารถกระบะที่ขับสวนมานะคะ
แต่มันมืดมากอะเนอะตามคลิปภาพเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนเมื่อวาน
บริเวณก่อนถึงทางเข้าบ้านประสาทเป็นถนนเขตติดต่อกันระหว่าง
ตำบลธเมนชัยตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะรถจักรยานสภาพคือบิดเบี้ยวเลย
อยู่กลางถนนแล้วก็ตัวของในหมั่นเนี่ยกระเด็นออกไปสิบห้าเมตรได้นะคะ
เสียชีวิตในสภาพนอนคว่ำหน้ากระโหลกศีรษะและใบหน้ายุบ
เลือดไหลนองเต็มพื้นค่ะถูกชนแรงมากนะคะ
คือตัวกระเด็นไปกระแทกพื้นแล้วก็มีรอยล้อรถตู้เหมือนกับลากไปด้วย
มีรอยลากเป็นทางยาวคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปพบกับคนขับรถตู้ที่ชนในหมั่นเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเขาไปมอบตัวที่สพธเมนชัยพร้อมกับนายจ้างซึ่งเป็นคนจ้างให้เขาขับรถตู้คันที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วเขาก็เอาคลิปภาพจากกล้องหน้ารถไปให้กับตำรวจเพื่อเป็นหลักฐานทางคดีด้วย
แล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจตำรวจสันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุ
หมั่นปั่นจักรยานอยู่เลนซ้ายแต่เกือบชิดเส้นเหลือง
รถตู้เนี่ยขับตามหลังนะคะ แล้วก็มีรถกระบะขับสวนเลนมา
ดวงไฟที่เห็นในคลิปภาพคือรถกระบะที่ขับสวนมานะรถตู้ตามหลังรถจักรยาน
คนขับรถตู้บอกว่าไฟหน้ารถของรถกระบะที่ขับสวนมามันเข้าตาพอดี

อยู่ข้างหน้า คือมันจะจ้ามาก
ก็เลยพุ่งชนจักรยานจนในหมั่นเนี่ยกระเด็นไปเนี่ยค่ะกระแทกพื้นแล้วก็เสียชีวิต
คนขับรถตู้ยอมรับว่ามองไม่เห็นจริง
รู้สึกแค่ว่าชนอะไรสักอย่างอะ แล้วก็ขับรถจนไปถึงบ้านนะ

แล้วก็โทรศัพท์บอกนายจ้างว่าเนี่ยขับรถชนคนมอบตัวดีกว่า

มากับรถไฟส่องส่องตาเราสวนมาสวนกันแล้วก็ชน มันมันไม่เห็นกระชั้นชิดเลย
ดังตุ๊บนิดนึงก็ ผมก็เบรกรถไง ก็ไม่รู้ว่าชนอะไร ก็เอะใจเหมือนกัน เอะใจไหมคะตอนแรก
นึกว่าไม่ใช่คนตกใจเหมือนกันว่าเพราะว่าเราชนอะไรเราไม่รู้ไงใช่ไหมล่ะ
กลับมาดูขับรถกลับมาดูอีกครับ

เราก็กลัวพอมาดูมันเป็นคน

เราเราทำความผิดเราเราก็ต้องรับไง
ด้านนายศูนย์จันสนิทวัยเจ็ดสิบแปดปีเพื่อนสนิทของนายหมั่นผู้ตายนะคะ
เป็นคนสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันเลยเขาก็บอกว่า สนิทกันมากกับสองกับกับนายหมั่น
ก่อนเกิดเหตุไปดื่มด้วยกันมาค่ะไปดื่มสุรามาแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ก่อนกลับนายหมั่นเพิ่งเตือนเขาเองว่าเดินกลับบ้านดีนะ
อย่าเดินออกนอกเส้นขอบทางเดี๋ยวจะตกข้างทาง

ด้านนายรุ่งโรธธันนิยมวัยห้าสิบแปดปีหลานของนายหมั่นก็เล่าบอกว่า
นายหมาเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวเคยมีภรรยาแต่เลิกรากันไปแล้วไม่มีลูก
มีแต่ตัวเขาเองนี่แหละที่ใกล้ชิดเพราะว่าเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็ก

ร่าเริงแล้วก็ชอบปั่นจักรยานไปหาปลา
แวะพบปะเจอเพื่อนฝูงดื่มกินตามภาษาอยู่เป็นประจำ
ใช้เส้นทางนี้สัญจรไปมาเป็นประจำไม่คิดเลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุเศร้าขึ้นค่ะ
ออกกับเพื่อนไปตรงนู้นตรงนี้ อืมไปกับเพื่อน ถึงจะตาม วันนี้อีกสักพักเขาก็มีส่งข่าวว่าชนตรงนั้นตรงนี้ก็เสียใจอยู่ครับ เขาติดใจไหมคะ กับบ่มีนะครับคนเสียแล้วก็คือ เอ่อคอยฟังที่อันนี้แหละวันดีเฮ็ดจังไดอยากฝากว่า ให้ระมัดระวังกว่านี้ครับ
ส่วนคนขับรถตู้นะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและหลบหนี
สำนวนคดีค่ะซึ่งหลังจากที่ญาติจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพเสร็จสิ้น
ก็จะเรียกให้ไปดำเนินการเรื่องการเรียกค่าสินใหม่ทดแทนกับคู่กรณีนะคะ
ส่วนชาวบ้านที่ใช้ถนนเส้นนี้เป็นประจำก็บอกว่าอันตรายค่ะ
กลางคืนนี้มืดมากจริงจริงนะคะจากบ้านหนองยะปล่องไปจนถึงห้าแยกบ้านตลาดโพ
มืดสนิททั้งสองเลนแล้วก็มักจะมีคนสูงอายุอะค่ะขี่จักรยานเส้นทางนี้บ่อยมาก
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยติดไฟให้หน่อยได้ไหม
ตอนกลางคืนมันมืดมากจริงก็ฝากไว้หน่อยนะคะ
ก็ชาวบ้านเขาบอกว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้อีก เนี่ยไม่มีไฟเลยอะ
มันมองไม่เห็นจริงนี่ขนาดเราดูจากกล้องหน้ารถก็มองไม่เห็นจักรยานนะคะ